ท่านผู้ชมครับคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ต้องบอกว่าน่าเศร้ามากนะครับ
เพราะว่าเป็นช่วงของถนนที่มืดแล้วก็สี่เลนนะครับ
ที่ถนนสุขสวัสดิ์ขาออกพระประแดงมุ่งหน้าพระสมุทรเจดีสมุทรปราการนะครับ
ดูภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยกำลังเดินข้ามถนน
เขาถูกรถคันหนึ่งเนี่ยชนนะครับ
แล้วมีรถที่ตามมาอีกคันนึงเนี่ยทับซ้ำเข้าไป
แล้วก็ลากร่างไปด้วยนะครับสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้นะฮะ ผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อนายปองพบปานสง่าอายุห้าสิบปีนะครับ
นายวีรวุฒิปิ่นวงงามอายุสี่สิบสามปีเป็นคนขับนะฮะ
กระจกก็แตกร้าวนะครับมีร่องรอยเฉียวชนป้ายทะเบียนข้างหน้านี้หลุดนะครับ
ก็ตีคู่มากับอีกคันนึง มาเห็นอีกทีก็คือเห็นผู้ตายเนี่ย
เขาเดินข้ามถนนมาแล้วหยุดไม่ทันแล้วชนเข้าอย่างจัง
ร่างของนายปองพบผู้ตายกระแทกหน้ารถเขาแล้วก็ตกลงพื้น
เหยียบทับซ้ำเข้าไปแล้วก็ลากไปสักประมาณห้าสิบเมตร
นี่นะฮะรถสองคันนะครับที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ประสบเหตุทำให้เขาเสียชีวิตทั้งคู่เนี่ยนะครับ
ทั้งสองคันนี้วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่วัดชังเรืองภาวนารามที่สมุทรปราการนะครับ
ครอบครัวของนายปองพบตั้งศพที่นี่นะครับ
ก็มีผู้ที่มาร่วมงานก็พี่ชายเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนร่วมงานแค่สาม
โควิดด้วยก็เลยไม่ได้มีใครเดินทางมานะครับ
พี่ชายบอกว่าน้องชายเนี่ยมีอาชีพเก็บขวดน้ำขาย
ปกติข้ามถนนตรงจุดเกิดเหตุเป็นประจำเป็นถนนสี่เลน

เมื่อคืนนี้ก็จะไปเก็บขวดมาขายอีกนั่นแหละนะครับ
แล้วก็มาประสบเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ตอนกลับมาทีแรกเขาเอาของมาวางขวดพลาสติก

เขาจะช่วยช่วยเหลืออยู่
เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ตายนี่เขาเพิ่งไปเก็บขวดมาขายแล้วก็ใช้หนี้ตัวเขายี่สิบบาทนะฮะ
ยังบอกเหนื่อยอยู่เลยบอกให้นั่งพักก่อนสุดท้ายไปเก็บขวดต่อแล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิต
เขาเก็บขวดมาแล้วเขาก็มาหาผมเขาเอาเงินมาใช้หนี้ผมยี่สิบบาท
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปเลย
เขาก็ออกไปอีกรอบหนึ่งออกไปไหนออกไปเก็บขวดที่เหลือ ฝั่งกันนู้นนะครับ
ก็คือต้องข้ามถนนข้ามถนนเขาเก็บแล้วก็จะกลับมาไงครับ
เขาก็เลยโดนรถชนตรงนั้นแหละเฉพาะคนรถข้ามตรงนั้นประจำครับ
เพราะสะพานลอยมันไกลไงน่าเสียดายมากไม่น่าชนเขาหรอก
สงสัยมันวิ่งไม่ไหวอะมันเหนื่อยมาก

ครับมันข้ามไม่ทันเลยรถไปชนเอาแล้วก็เด็นกลับไปที่เก่าอีก
พอดีรถอีกสวนมาอีกคันหนึ่งพอดีเลย เต็มเต็มเลย
เราได้เจอกับนายวีรวุฒิคนขับรถชนนายปองพบคันแรกนะฮะ

วันนี้เราเจอเขาอีกครั้งเขาบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมันมืดจริงนะฮะ
แล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยตรงนี้เขาก็พยายามขับช้าแล้ว
เพราะรู้ดีว่าถนนเส้นนี้ตรงนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
แต่ตอนนั้นมองเห็นแล้วเบรกไม่ทันจริงนะครับเพราะว่ากระชันชิดมาก
จังหวะที่ผมขับรถมาอย่างเงี้ยเขาเดินมาก็ทีนี้ตรงนั้นมันมืดมาก
พอมาถึงจังหวะตรงที่เกิดเหตุก็คือไฟไปส่องเห็น
คือพอไฟพอไฟส่องเห็นเห็นเขาก็กระทืบเบรกเลย แต่แต่แต่มันไม่อยู่
ก็ลงมาจากรถกำลังโทรศัพท์หาหาน้องชายกำลังจะเดินไปแล้วลุงแกมาพอดี
เหยียบแล้วก็ลากไปครับด้วยความมืดครับพี่ อ๋อ

คือแถวนี้ผมว่าเป็นคนแถวนี้อยู่แล้ว
ผมก็จะจะระวังนะพี่

คนขับรถทั้งสองคันมาสอบปากคำเพิ่มเติม ค่ะ
นอกจากกล้องหน้ารถที่เห็นเหตุการณ์ตอนชนเนี่ย

ความกระชั้นชิดหรือว่าอะไรยังไงกันแน่ ใช่ค่ะ